เราจะพาไปร้านอาหารอีสานที่อยู่ตรงแถวแถวพระรามห้า
ร้านนี้มีชื่อว่าผัวสั่งเมียตำ
บอกไว้ก่อนเลยนะว่าร้านนี้เรากลับมาเป็นรอบที่สองแล้ว
เพราะว่าพี่สาวเราอยากกินส้มตำแบบนั

ก็ดูหน้าตาของนางสิทุกคนมันน่ากินมากแต่
บๆนัวๆต้องยกให้ร้านนี้เขาเลย
โอ้โห น่ากินน่าทาน เป็นไงคะ
นูน่าทานบรรยากาศน่าไปจริงเลยค่ะ
จริงของคุณชิสา อืม ย้ำชื่อร้านอีกที ผัวสั่งเมียตำ
อ่ายังมีโซโลแกนต่อท้ายผัวยำเมียอย่าบ่นด้วย
อาเก๋ทีเดียวร้านนี้
ตั้งอยู่แถวถนนพระรามห้าตะมนต์บางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรี
นนนะ จ้าแถวนั้นเนี่ยของกินเยอะ
ซึ่งร้านนี้ก็เป็นร้านหนึ่งที่อยากจะแนะนำเหมือนกัน
โดยเฉพาะสายแซ่บคนที่ชอบรสชาติจัดรสชาตินัวไปกันค่ะ
ไปถึงแล้วเนี่ยนะคุณจะดื่มดำกับบรรยากาศที่มันร่มรื่น
ทางร้านเขาตกแต่งสวยงามมีสารากลางน้ำให้นั่งทานข้าวไปชมวิวไป
แล้วก็อร่อยไปกับเมนูอาหาร
ซึ่งแต่ละเมนูเขาก็มีหลายอย่างที่ตอบโจทย์ความต้องการของสายแซ่บนะ
อย่างเช่นตำไหลบัวกุ้งสด
อ่ามีอะไรอีกตำป่า ตำทะเล ลาบต่าง
รวมถึงเมนูของทานเล่นที่คุณชอบกินกับเครื่องดื่มจวดของคุณ
เนี่ยดิฉันแอบติดทุนมาแล้วเนี่ย คือ แบบกินเข้ากันได้เลยกับของกินเล่น อะ น้ำ เก๊กฮวยน้ำดื่มสมุนไพร
ก็แล้วแต่จะกินแล้วกันแล้วราคาแต่ละเมนูนะก็ประมาณหนึ่งร้อยต้นถึงร้อยกลาง
ก็โอเคนะ ผมว่าสมราคานะ ก็ ก็นั่นน่ะสิคะ
เอาให้คุณผู้ชมยั่วกันแบบนี้แล้วนะ
ไปไปทานกันถ้ามีโอกาสอยู่ใกล้นี่เองนนทบุรีนะคะ
ต้องขอบคุณติ๊กต๊อกเขาด้วยนะแถวนน
เออดีนะแล้วบรรยากาศดีด้วยมีโอกาสลองไปกันดูนะครับ